แม่เป็นยังไงลูกก็เป็นแบบนั้น
คือที่จะเล่าให้ฟังเรื่องต่อไปนี้
เป็นเรื่องที่แม่สอนลูกให้เป็นหัวขโมยฟันน้ำนม
คิดดูสิลูกชายเนี่ยเจ็ดแปดขวบเอง
แต่แม่ให้ลูกไปขโมยหม้อหุงข้าว
จากอู่ซ่อมแอร์รถยนต์ตอนกลางดึกเลยค่ะ
แล้วนี่นะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้เลย
เห็นไหมพฤติกรรมของเด็กผู้ชายเสื้อสีแดง
เขามีแจ็คเก็ตคลุมอยู่ในนั้นมันมีหม้อหุงข้าวไฟฟ้า
แล้วก็วิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อู่สมยศแอร์บัส
อยู่ในสถานีขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามอเตอร์ไซคันนี้ทีแรกก็จอดติดเครื่อง
อยู่บนถนนอยู่ห่างจากอู่ซ่อมแอร์รถยนต์ประมาณสักห้าสิบเมตร

ที่เอาแจ็คเก็ตดำคลุมแล้วก็วิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
ของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
แล้วเจ้าของอู่เจ้าของอู่เนี่ยคือนายสมยศทองจินดา
ก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนนั้นน่ะ
ผมก็ได้ยินนะว่าเสียงหมามันเห่า
แต่ผมคิดว่าหมามันมาเห่าวัยรุ่น
ขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนเที่ยวตามปกติ
ผมก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร
ทีนี้พอตอนเช้าผมมาเปิดอู่
ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้หรอกนะว่าหม้อหุงข้าวไฟฟ้าผมหายไป
เมียผมใช้ให้ผมไปหยิบหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่ตั้งอยู่หน้าบ้าน

ปรากฏว่าหม้อหุงข้าวที่วางอยู่หน้าบ้านมันหายไป

ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดตรวจสอบดูเห็นเหตุการณ์นี้
ก็คาดว่าหัวขโมยนี้น่าจะเป็นแม่ลูกกันนั่นแหละ
แล้วก็มาหุงข้าวไฟฟ้าอันที่จริงราคาก็ไม่กี่ร้อยบาท
คุณสมยศบอกด้วยนะในหม้อยังมีข้าวสวย
หุงเหลืออยู่สักครึ่งหม้อได้
แต่ ผมเห็นเป็นเด็กอะเจ็ดแปดขวบ
ผมก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวก็ไม่อยากจะแจ้งความอะไร
ใจหนึ่งก็สงสารเด็กแต่ก็อยากจะฝากเตือนไว้
ให้เป็นอุทาหรณ์อยากให้เพิ่มความระมัดระวังด้วย
บริเวณตรงนี้คุณผู้ชมคือที่วางมะหงข้าว
ใบที่คุณผู้ชมเห็นนั้นไม่ใช่นะคือเป็นอีกใบหนึ่งที่เขามี
แต่ใบที่โดนขโมยไปก็คือไปแล้วก่อนหน้านี้
ก็เตือนไว้ถึงแม้ว่าหม้อหุงข้าวไฟฟ้า
ราคามันจะไม่ได้มีค่าราคามากมายอะไร
แต่ก็ไม่อยากให้ใครโดนขโมยแบบนี้

เออ คือสอนไปทำอย่างอื่น นะฮะ
สอนให้หาเงินวิธีการอื่นดีไหม